ดูเรื่องนี้ก่อนค่ะ ถ้าเกิดว่าไปจอดรถในที่ห้ามจอด
แล้วโดนตำรวจล็อกล้อก็มันจริงมันก็เป็นเรื่อง

ใช่ จ่ายค่าปรับทุกอย่างจบ แต่นี่ไม่จบค่ะ เออ ครับ
ตำรวจไม่มีน้ำใจเลยอะถอดชุดมาดิมาลองกันหน่อยไหมล่ะ
นี่คือครอบครัวหัวร้อนค่ะ

อย่างนี้อันนี้ครอบครัวหัวร้อนเออ ใช่ มากันครบค่ะคุณผู้ชมแล้วแล้วยังไงอะพี่บุ๊คพี่เบิ หุ่นเหินเราก็จำได้แล้ว
ร์ตเรื่องน้ำใจมันเกี่ยวข้องยังไงนะ โอ้โห เรื่องน้ำใจกับการทำผิดมันมันมันอันนั้นก็ได้เหรอ ถ้าตำรวจมี
น้ำใจอย่างที่พี่เขาว่านะกรุงเทพไม่ต้องไปแล้ว
ตำรวจเนี่ยไปล็อกล้อกระบะคอกที่เป็นกระบะส่งของเนี่ย
นะจอดริมถนนทิพย์ช้างอยู่ที่ลำปาง

ครับ แล้วตรงหน้ารถกระบะอะคุณผู้ชมเดี๋ยวมันจะมีช็อตที่เห็นว่า

ที่เขียนว่าห้ามจอด นี่ วงกลมอยู่ พี่เบิร์ต ใช่ค่ะ คืออาจจะเป็นไงอะป้ายบนป้ายล่าง อะห้ามจอดตลอดแน อืม นี่ไง ชัดเจนทั้งป้ายทั้งรั้ว เออ เออ
ใช่ไหม ข้างบนคือเป็นป้ายแล้วก็ไม่ได้บอกด้วยนะว่าไอ้วันคู่ห้ามจอดวัน คี่ห้ามจอด ใช่ฮะ เออ
ช่วงเวลาเท่าไหร่คือแปลว่าตรงนี้ห้ามจอดตลอด

ชัดเจนขนาดนี้กระบะไปจอดกระบะก็ไม่ยอมรับค่ะแล้วก็ท้าไฟ่ตำรวจค่ะตำ

คือต้องโดนเรื่องดูหมินเจ้าพนักงานแล้วเขายังไม่หยุดโวย

ใส่กุญแจมือคุณผู้ชมเห็นไหมที่ข้อมือ
อันนี้นี่ถูกใส่กุญแจมือแล้วเขาก็ยิ่งโวยวายค่ะ

คลิปที่เป็นฝั่งของครอบครัวรถกระบะส่งของถ่ายไว้
คือเอาจริงนะพอเราเห็นคลิปแบบนี้แล้ว
เราก็ต้องพยายามติดต่อขอข้อมูล

คือตำรวจที่โรงพักก็รับสายแล้วก็บอกว่าอ๋อเรื่องนี้นะ
มีร้อยเวรที่ดูแลคดีนี้อยู่เป็นเจ้าของคดี
แล้วเมื่อคืนตอนที่นักข่าวของเราโทรไป

แต่ถ้าเกิดว่าดูตามคลิปแล้วเนี่ย
เอาจริงนะที่เขาโดนข้อหาดูหมินเจ้าพนักงาน
อันนี้ก็ไม่ค่อยจะน่าแปลกเท่าไหร่ไหมคุณผู้ชม
เพราะว่าแต่ละคำที่พูดมาแต่ละอย่างที่พูดมา

บอกว่าถอดชุดมาดิเดี๋ยวต่อยให้หน้าหงายเลย
ซึ่งเขาเอาจริงด่าตำรวจตลอด

ก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้สุดท้ายนี่จะยังไง
เดี๋ยวเช้านี้จะลองติดต่อร้อยเวรดูอีกทีเผื่อมีความคืบหน้าเรื่องนี้ด้วย
วันก่อนครอบครัวนี้ยังบอกว่าไม่อยากจะเป็นหัวร้อนอยู่เลย
บางข้อความอ่านไม่ได้เลยครับคุณผู้ชมครับ